เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเพราะว่ายังไงซะเราก็เพิ่งผ่านพ้นช่วงเวลาที่เรานั้นได้ลุ้นกันมาเมื่อวันที่
โอ้ยงวดที่แล้วผ่านไปเดี๋ยวเริ่มกันใหม่

ไหนดูสิคะ
พลาดไม่ได้กับข่าวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่จังหวัดระยองมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อเล่าให้ฟังก่อนนะครับ
นี่พาไปที่นี่ก่อนที่ศาลพระภูมิที่อยู่บริเวณหน้าสถานีตำรวจทางหลวงระยองมีลักษณะเป็นศาลทรงไทยแบบนี้
โอ้โหมีเป็นไงเป็นไงเสียงของเรายิ่งใหญ่ตะการตา

รูปปั้นเด็กชายหญิงแต่งชุดไทยโอ้ยพอแล้ว เดี๋ยวก็อ่านข่าวไม่รู้เรื่องพอดีตกใจหมด
นี่มีรูปปั้นนางรำวางอยู่หน้าศาลด้วยแล้วก็มีน้ำแดงวางไว้อยู่

คือถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงก็บอกว่าไม่มีเยอะขนาดนี้
แต่ที่มองแล้วสะดุดตาคือจุดที่ตั้งเส้นไหว้นะครับมีของเล่นทั้งรถยนต์ปืนกลปืนพกสั้นกุญแจมงกุญแจมือของเล่นว่าง่ายๆเครื่องบงเครื่องบินรถยนต์ก็มีเขาบอกว่ามีเยอะจริงๆแล้วแถมนะ
คนที่เขามาเนี่ยเขามีความเชื่อความศรัทธามากนะ
อย่างเช่นใครผมเล่าถึงคนนี้แล้วกัน
คุณป้ากมลทรนี่ที่ไปที่เนี่ย
กำลังมากราบไหว้แล้วเธอก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า ว่า
เมื่อก่อนทำงานเป็นแม่บ้านในสถานีตำรวจทางหลวงแห่งนี้แหละ
เคยเจอกุมารเงินกุมารทองหลายครั้ง
ตอนแรกเธอบอกว่าแรกก็กลัวนะ
แต่พอเจอนานไปเจ็บบ่อยแล้วค่อยชิน
ตอนนี้เธอชินแล้ว ตอนนี้เธอชินแล้วเรียกได้ว่าเป็นลูกเป็นหลานกันเลยทีเดียว ก็เลยชิน
เธอบอกว่ากุมารทองชอบมาให้โชค
ใครมาบนบานสารกล่าวก็จะสำเร็จแต่ที่สำคัญคืออะไร
บนแล้วต้องมาแก้นะ ใช่รักษาสัญญากันด้วย
เหมือนเป็นสัจจะที่บอกกันเอาไว้นะครับ
ส่วนคุณตำรวจ ไปถามคุณตำรวจที่นี่เลยดีกว่า
ดาบตำรวจเอกอนันต์เนธวิสิตหัวหน้าตู้หน่วยบริการตำรวจทางหลวง

แกบอกว่าแกอยู่ที่นี่เป็นประจำแล้วอยู่มามากกว่ายี่สิบปีแล้วนะ
แกบอกแกเคยเจอเหมือนกันครั้งแรกที่เจออยู่คนเดียวตอนดึกด้วย
เห็นนะโอ้ยพอแล้วจะเฮ้ยอะไรหลายรอบ
เห็นเด็กวิ่งเล่นอยู่ในครัวทีนี้แกก็กลัวนะ
แต่แกเจอแล้วเจอบ่อยก็ค่อยชินอีกแหละครับ

แล้วต่อมาแกเห็นอีกนะเห็นเป็นเด็กหญิงด้วย

อย่างที่บอกเห็นบ่อยเห็นหลายครั้ง

แต่ผมและประชาชนทั่วไปแถว

คือเขาก็ยังเชื่อแหละส่วนใหญ่คนที่เขาเชื่อนะก็จะบอกว่ามาให้โชคให้ลา
ผมเล่าแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ แต่ละที่มันมีความเชื่อ ที่แตกต่างกันออกไป เป็นความ แต่ว่า